มีที่วัดถวาย เส้น

ในส่วนของขั้นตอนการ รวบรวมพยานหลักฐานในในคดีเนี่ย
ในชั้นพนักงานสอบสวนก็น่าน่าจะเรียบร้อยแล้ว
ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลชี้ว่า
การเสียชีวิตเนี่ยเกิดจาก มีการกระทำผิดทางคดีอาญาเข้ามาเกี่ยวข้อง
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อเพื่อความสบายใจของของญาติของผู้เสียชีวิต
นะครับเราก็ยินดีที่จะชี้แจงให้รายละเอียดนะครับ
เพื่อเพื่อไม่ให้สงสัยในประเด็นต่างๆที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ได้รวบรวมเอาไว้
นะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะได้นัดหมายกัน
มาพูดคุยแล้วก็อธิบายให้ฟังเพื่อเข้าใจในข้อสงสัย